คุณผู้ชมจำได้ไหมคลิปที่เขามีการแชร์กัน
แล้วก็บอกว่ากะเพราในค่ายทหาร
ราคากล่องละร้อยยี่สิบบาท

แต่ท้ายที่สุดเขาออกมาอัดคลิปใหม่แล้ว

เนี่ยครับ ดูราคาครับ

เดี๋ยวบอกก่อนอันนี้คือคลิปที่มันเป็นข่าวแชร์มานะ
เดิมนะฮะ ร้อยยี่สิบบาทหมูชิ้น

เปิดมาปั๊บอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้
ทีนี้หลายคนก็บอกว่ามันแพง ไป ดูครับ
นี่คือราคากระเพราในค่ายทหารเหรอ
ปรากฏว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมความจริงเฉลยแล้ว
ข้าวกล่องกล่องละ๑๒๐บาทมันเป็นเรื่องไม่จริงนะคะ

ใช่เพราะว่าคนที่เขาทำคลิปนี้เนี่ย
เขาออกมา โพสต์ อีกรอบนึง ในค่าย ทหารนะครับ
คราวนี้ยกมือไหว้ขอโทษกรณีที่เกิดขึ้นเลย
ในเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยนะคะเขาโพสต์เรื่องนี้
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าสนุกไม่คิด
นี่ค่ะพลทหารคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้เป็นข่าว

หรือว่าไม่คิดว่ามันจะทำให้เป็นเรื่องเลย
คือราคา๑๒๐เนี่ยมันคือข้าว๓กล่องครับ
คุณ ร้อยยี่สิบสาม กล่องตกแล้วกล่องละ สี่สิบ บาทนะ
ทีนี้เขาบอกว่าเพื่อนสั่งมาให้

แค่กล่องเดียวด้านบนไงเขียนว่าหมูชิ้น
แล้วตัวพลทหารคนนี้เขามองว่ามันเป็นเรื่องตลก
เออเขียนมากล่องเดียวอะก็เลยโพสต์

แต่แหมคุณจะให้แม่ค้าเขามานั่งเขียนทุกกล่องว่าแบบ
กล่องละสี่สิบกล่องละสี่สิบทั้งสามกล่องเขาก็ต้องเขียนยอดรวมอยู่ดีถูกไหม
อันนี้มันเป็นเรื่องปกติมากที่แม่ค้าจะเขียนแค่กล่องบนอย่างเดียวว่า ร้อยยี่สิบ
ทีนี้พอเจ้าตัวเขายอมรับว่าเขากุเรื่องขึ้นเนี่ยทัวร์ลงแน่นอนค่ะ
ชาวเน็ตก็คอมเมนต์นะบอกว่าเล่นแบบนี้มันไม่ตลกเลยนะ
แล้วบางคนนะบอกว่าอุ๊ยแม่ค้าร้านนี้คงเสียความรู้สึกเนาะ
เนื่องจากเล่นสนุกแบบไม่คิดแล้วถ้าเกิดว่าลองหารดูอะ
กล่องละสี่สิบบาทนี่ถือว่าถูกมากเลยนะคุณผู้ชมดูสิ
หมูชิ้นโปะไปแบบแน่นเต็มแล้วก็มีไข่ดาวอีกอะค่ะ
มันก็กลายเป็นเรื่องเพราะคนที่ไม่ได้คิดแล้วมาเล่นแบบนี้นะ